ไทยที่เสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบที่อิสราเอล
เนี่ยคุณผู้ชมคือนายสมควรพันธ์สะอาด

คุณเคนเนี่ยเพื่อนของเขานะเล่าให้ฟังว่า
โดนกลุ่มฮามาส ลากไปจากวงที่ตั้งวงกินข้าวกันอยู่ อืม
อันนี้รุนแรงจริงคุณผู้ชมฮะ
แล้วทีมข่าวก็เลยได้ไปพูดคุยกับคนเป็นภรรยาในเคนครับ
บ้านของเขาเนี่ยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ฮะ
ภรรยาเขาชื่อคุณรุ่งทิวาเรืองฤทธิ์หรือว่าบอมครับ
ภรรยาคุณเคนเธอยอมรับว่า
คุณเคนสามีเธอเนี่ยเสียชีวิตที่อิสราเอลจริงครับ
คุณเคนเขาเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลเมื่อปลายปีที่แล้ว
ปีหกห้าพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ไปทำงานด้านเกษตรกรรม ครับ
เพิ่งไปปีเดียว โอ้ โอ้ ใช่ ยังไม่ถึงปีดีด้วย ซ้ำ และก่อนเกิดเหตุเนี่ย ยังไม่ถึงปีด้วยเผลอเออ
คุณบอมยังวีดีโอคอลคุยกับเคนตั้งแต่เช้า
คุณเคนก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเธอตอนนี้มีสู้รบกันนะ
แล้วท่าทีตอนนั้นคุณเคนนี่คือแบบดูตื่นตนกตกใจหรืออะไรอย่างนี้ไหม
เคนก็ไม่ได้ดูมีท่าทีร้อนรนแต่อย่างใด
อันนี้จากคำบอกเล่าของคุณบอมแล้วสักพักหนึ่งคุณเคนก็วางสายไป
เพราะบอกคุณบอมว่าเขาอยากจะนอนพัก
หลังจากนั้นนี่สิพี่น้ำแข็งลองนึกดู
เราเพิ่งวางสาย จากคนนั้น หลัดๆ อะ คุณบอกไม่เห็นข่าว เพิ่งคุยกัน น่ะ เออ
เห็นข่าวกองกำลังฮามาส เปิดฉากโจมตีที่อิสราเอลครับ ค่ะ
บอกคุณเคนสามีให้ดูแลตัวเองให้ดีนะเธอนะ
แต่ปรากฏว่า ไม่มีการตอบรับ คุณเคนไม่อ่านแชทครับ ครับ
อันเนี้ย โหใจจะสลายเลยนะดอม มาแจ้งข่าวกับคุณบอม ฮะ
โอ้ยมาแจ้งข่าวว่าคุณเคนเสียชีวิตแล้วครับ
หลังจากกลุ่มติดอาวุธบุกเข้าไปบริเวณแคมป์ที่พัก
แล้วคุณเคนพยายามปีนออกนอกหน้าต่างจะหนีครับ

หลังจากนั้นก็โดนพาตัวไป

แล้วพอเหตุการณ์สงบลง ทุกคน กลับมาณจุดนั้นถึงได้เห็นว่า
คุณเคนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วครับฟังคุณบอมแฟนของคุณเคนครับ

ต่างเพื่อนก็เรียกแล้วแกก็ ก็ตะโกนให้เพื่อนช่วยนั่นแหละค่ะแล้วเขาก็ลากไปเลย
โทรโทรหา แล้วก็ส่งข้อความหาแก ก็ถามถาม
คุณบอมเล่าไปน้ำตาไหลไปคุณผู้ชมฮะ
คำขอสุดท้ายปรารถนาสุดท้ายของเธอคือ
อยากรับศพสามีกลับมา แต่เดี๋ยวคงต้องรอทางการไทยช่วยเหลือครับ
อย่างน้อยเนี่ยเธอบอกจะได้นำร่างสามีกลับมาจัดพิธี
ที่บ้านเกิดแต่ว่าจะเป็นกาลสินหรือว่าที่นครพนม

เพราะว่าตัวคุณเคนเนี่ยสามีเป็นคนกาลสิน
แต่มาอยู่บ้านเธอที่นครพนมครับ ฮะ
ส่วนคุณสิทธิชัยพรมน้อยครับหรือว่าลุงบุญเนี่ยอายุหกสิบสี่ปี
มีศักดิ์คือคุณเคนเนี่ยเป็นหลานเขยของลุงบุญ อ่า
ลุงบุญเนี่ยบอกว่าเสียดายนะเสียดายหลานเคน
หลานเคนเนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดี
หนักเอาเบาสู้ตั้งใจทำงานขยันเหลือเกิน
ต้องการให้ชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองและที่บ้านได้ดีขึ้น
แล้วมีภาระหนี้สินที่สะสมมาตั้งแต่โควิดระบาดนะคุณผู้ชม

กู้เงินเพื่อเดินทางไปทำงานไปต่างประเทศ
สุดท้ายต้องมาเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายที่อิสราเอล
แล้วชีวิตเขาถูกพรากไปครับ แสดงความเสียใจด้วยจริงๆฮะ
คุณผู้ชมคิดตามเบิร์ตนะคุณผู้ชมที่นี่ด้วยก็ได้คิดตามเบิร์ต ครับ
เวลาเราได้ยินข่าวว่าคนไทยถูกจับเป็นตัวประกันไม่สบายใจแล้ว ใช่
แล้วถ้าคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเป็นญาติเราอะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะตอนนี้เขาขอร้องเรียกร้องวิงวอน
ขอให้ทางการไทยนะครับช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับอย่างเร็วที่สุดครับคุณผู้ชม
ไปดูข่าวนี้ครับแม่ของนางสาวนัทถาวรีมูลกันนะครับ
เธอเป็นชาวขอนแก่น เป็นแม่ของหนึ่งในคนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
คุณผู้ชมแทนใจเขานะแทนใจเขาว่าถ้าเราเป็นเขาเราจะรู้สึกยังไงนะครับ
อยู่กับนายบุญถมพันคล้องคนนี้เป็นสามีของเธอ
ข่าวผัวเมียไงที่ออกมาตั้งแต่วันแรกเลยดอมจำได้ไหมว่าผัวเมียคู่หนึ่งที่ถูกจับอะ
เล่าไปร้องไปเล่าไปเช็ดน้ำตาไปบอกลูกสาวกับลูกเขยสองคนเลยคุณผู้ชม
ลูกสาวด้วยลูกเขยด้วยไปทำงานแพ็คสินค้าทางการเกษตรนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ปกติแล้วแม่จะส่งรูปหลานแปดขวบแล้วส่งมาให้ลูกสาวดูเป็นกำลังใจในการทำงาน
ข้อความอยู่นะแต่สักพักไม่ตอบอะ สักพักไม่ตอบอะโอ้
ระหว่างวันก็ส่งรูปไปให้อีกส่งวิดีโอลูกหลานสาวไปให้อีก
แต่ลูกสาวไม่ตอบคุณผู้ชมรู้สึกยังไงอะเป็นผมใจไม่ดีแล้วนะ
ตอนนั้นคิดว่าลูกสาวก็คงทำงานอยู่แล้วมั้ง ช่วงเย็นวันเดียวกัน
คุณผู้ชมครับมาทราบข่าวจากเพื่อนร่วมงานของลูกบอกว่าลูกสาวถูกบุกเข้ามาถล่มยิง
แล้วจังหวะที่มีการกราดยิงลูกสาวส่งเสียงร้อง
คือลักษณะคล้ายกับการถูกผู้ก่อการร้ายเนี่ยลากออกไปลากออกไปนะครับไปกับลูกเขย
ขณะนั้นนะครอบครัวก็ภาวนาขอให้ลูกทั้งสองคนปลอดภัย
ขณะที่พ่อแม่ของอาร์ตบ้างอาร์ตคือใครอะอาร์ตคืออนุชาอ่างแก้ว
เป็นแรงงานจากจังหวัดอุดรธานีครับไปทำงานที่อิสราเอลถูกจับเหมือนกัน
ถูกจับไปเป็นตัวประกันเหมือนกันเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่า
ลูกสมัครไปทำงานเกษตรสู่สวนอโวคาโดน่ะ
เงินเดือนห้าหมื่นอะ เงินเดือนห้าหมื่นอะ นะ นี่แหละครับหลังจากเห็นภาพลูกถูกจับเป็นตัวประกัน
กินไม่ได้นอนไม่หลับร้องไห้ตลอดเป็นห่วงลูกเหลือเกิน
อยากจะรู้ว่าตอนนี้ลูกเป็นตายร้ายดียังไงลูกนะ
ไปหาร่างทรงครับคุณผู้ชมเรื่องแบบนี้อยู่ที่ความเชื่อ
มันไม่รู้จะถามใครนะนะไม่รู้จะถามใครนะครับ
ความเชื่อไปถามร่างทรงประจำหมู่บ้านให้ช่วยทำพิธีเขาเรียกว่าส่องดวงส่องจิต
ย่าใบครับย่าใบคือร่างทรงที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในจอนี้นะ
ทำพิธีเสี่ยงทาย ย่าใบบอกว่าถ้าหากขันใบนี้ลอยขึ้นเหนือศีรษะนะครับ
ในอาร์ตรอดในอาร์ตปลอดภัย ถ้าขันต่ำลงหรือตกลง
แปลว่าอาร์ตอาจจะตกอยู่ในอันตราย ย้ำอีกทีนี่ความเชื่อนะ
ความเชื่อนะความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ ย่าใบร่างทรงนะ
คุณผู้ชมครับ ขันใบนี้มันลอยขึ้นเหนือศีรษะของย่าใบครับ

รอดบ่พ่อ รอดลูกรอด ป้าสิรอดบ่แม่ป้า รอดรอดรอดลูกอาเอ้ยรอดมาหาแม่ป้าหาพี่หาน้องได้ลูก รอดรอด รอดบ่ครับ รอดบ่ครับ รอดรอดลูกรอด พ่อยกมือ รอด
พ่อถามแม่ถามย่าใบรอดนักข่าวถามซ้ำอีกทีดิ
อาร์ตเป็นยังไงย่าใบร่างทรงนะ ร่างทรงบอกรอดครับ
ปลอดภัยดีฮะนี่แหละครับเขาฝากบอกว่าเขาคิดถึงบ้าน
นี่เขาย่าใบเขาส่งกระแสจิตถึงกัน อืม
เขาบอกว่าอาร์ตเนี่ยฝากบอกว่าคิดถึงบ้านนะ
คิดถึงครอบครัวเป็นที่สุด คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
เฝ้ารอข่าวลูกชายที่เป็นแรงงานไทยเหมือนกันในอิสราเอล
คนนี้ก็ถูกจับไปชื่อว่านายมณีจิรชาติ
คนนี้ชื่อลักกี้ขอให้ลักกี้สมชื่อพี่ขอให้ลักกี้สมชื่ออายุยี่สิบเก้าปี
พ่อของลักกี้เนี่ยเล่าบอกว่าลูกชายไปทำงานอิสราเอลห้าปีได้แล้ว
ห้าปีได้ลูกถูกจับครับ ลูกถูกจับไปคุยกับลูกชายครั้งสุดท้ายตีสี่วันเสาร์
คุยกับลูกชายครั้งสุดท้ายตีสี่วันเสาร์ตามเวลาประเทศไทย
พอทุ่มหนึ่งตกเย็นใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว รู้ว่าลูกถูกจับไปเป็นตัวประกันครับ อืม
เพราะมีเพื่อนลูกส่งข่าวมาบอกบอกลูกชายนะอยู่ในห้องนะพ่อนะ
ทหารมันเข้ามาทหารฝ่ายไหนไม่รู้ทหารน่ะดูแล้วแต่เป็นทหารเข้ามาจับตัวคนไทยออกไปนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวเป็นห่วงมากถ้าเป็นไปได้อยากจะโดนจับแทนลูก
นี่คือหัวอกของพ่อของแม่เพราะอะไรอะ บอกลูกยังมีอนาคตนี่มาจับฉันไปนี่นะ อืม
ไปที่สุรินทร์หน่อยคุณผู้ชมครับนัก ข่าวไปคุยกับครอบครัวของนายคมกริชชมบัวนนท์นนท์คือหนึ่งในแรงงานที่ถูกจับเป็นตัวประกันเหมือนกันนะครับ ค่ะ
นายสุนันชมบัวพ่อของพ่อของดนเนี่ยโอ้คุณผู้ชม เราไม่ใช่ญาติเรายังกังวลเลย
เขานี่วิตกกังวลเหม่อลอยอยากจะฝากลูกชาย นนท์ นนท์ ถ้าหนูได้ดูพ่ออยู่นี่คือเสียงผ่านข่าวเช้าหัวเขียวไทยรัฐทีวี
ไม่ต้องคิดมากทางการไทยกำลังหาทางช่วยลูกอยู่พ่อเชื่อว่าลูกต้องปลอดภัย
กลับมาบ้านเราครับขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับ
เอาจริงนะ อ่านข่าวนี้ไปดูภาพข่าวไปบางช็อตอะพี่มันจุก ไม่ใช่ญาติเราจริง ใช่ โอ้ฮะ
แต่คือบางทีมันดูแล้วแบบเฮ้ยความรู้สึกของคนเป็นแม่ ถ้าเกิดว่าลูกอยู่ไกล ครับ
เราไม่รู้ชะตากรรมเราไม่รู้เลยว่าเขาจะเป็นยังไง
แล้วพิธีเสี่ยงทายที่ทำกันคุณผู้ชมเราย้ำอีกทีเป็นความเชื่อของเขา
ลองนึกดูว่าถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์นั้น ญาติเรามีข่าวว่าถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ย
ณวินาทีนั้นอะไรทำได้เราทำ
ใช่คืออย่างน้อยมันช่วยเรื่องจิตใจ